ดูเรื่องมหัศจรรย์กันบ้างดี กว่าที่ จังหวัดอ่างทองนะครับอะไรอะคะ
ไปดูพระพุทธรูปทองเหลืองครับน้ำหนักก็เยอะอยู่นะ
แต่สามารถลอยน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ
ที่วัดนี้ครับวัดตานเจ็ดช่อจังหวัดอ่างทองนะครับ
คุณผู้ชมครับที่นี่เนี่ยเขามีการจัดงานประจำปีปิดทองไหว้พระขึ้นนะครับ
ระหว่างวันที่หกถึงเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ก็ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศในงานเนี่ยนะครับ
เหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็มาร่วมงานกันจำนวนมาก

แต่ก็อย่างที่ว่าแหละครับแต่ละคนเข้ามาก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านต้องการจะมาดู
เขาบอกว่าต้องการมาพิสูจน์ให้เห็นกับตา

ที่นี่มีพระพุทธรูปลอยน้ำได้

คุณบอกว่าเป็นพระพุทธรูปทองเหลือง
ใช่พระพุทธรูปทองเหลืองหนักนะครับ

บอกเลยว่าหนักประมาณนั้นนะครับ

เอาจริงผมว่าข่าวนี้คือเราก็เคยเห็นกันมาแล้วล่ะ
แต่ทีนี้หลายคนอาจจะยังไม่เชื่อและยังไม่เคยไป

ใช่ครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
แล้วเราก็ไปถามผู้ดูแลที่นี่เขาบอกว่า
พระพุทธรูปองค์นี้มีอายุเก่าแก่กว่าร้อยปีแล้วนะ
เป็นพระพุทธรูปปางเปิดโลกแล้วหล่อด้วยทองเหลืองทั้งองค์ครับ
มีน้ำหนักเนี่ยราวๆสัก สามร้อยกิโลกรัม โอ้โห
กิโลกรัมนี่ก็ไม่เบานะจะบอกให้

แล้วเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่ามีชาวบ้านจำนวนสิบสี่คนเนี่ยแห่อันเชิญ
พระพุทธรูปไปรอบโบสถ์จำนวนสามรอบ
แล้วก็นำมาประดิษฐานตั้งไว้ที่บริเวณกลางบ่อน้ำมนต์
เพื่อทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์
แต่ด้วยความที่ว่ามันเกิดเหตุมหัศจรรย์ท่ามกลางสายตาประชาชนที่มาร่วมงาน
คือหลังจากพระพุทธรูปทองเหลืองปางเปิดโลกเนี่ย

สุดท้ายก็เลยเอาเอาไว้แบบนี้ก่อน
ให้ประชาชนก็ได้มาดูถึงความมหัศจรรย์
เรียกได้ว่าชาวบ้านคนไหนที่รู้ข่าวต่างก็ต้องพากันมา
เพื่อดูความมหัศจรรย์ของพระพุทธรูปองค์นี้
แล้วยังมาขอพรขอโชคขอลาบเสริมสิริมงคลกลับบ้านกันไปอีกด้วย
เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะผมบอกแบบนี้แล้วกันใครที่สนใจนะครับ
อยากจะไปดูก็ไปกันได้นะที่วัดตานเจ็ดช่อ จังหวัดอ่างทองนะครับ
อ่างทองเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีวัดเยอะ จังหวัดในภาคกลาง วัดเยอะ
แล้วก็แต่ละที่เนี่ยนะอย่างที่นี่เนี่ยก็มีสิ่งที่ให้ประชาชนได้มากราบไหว้
บูชาศักระเพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งเห็นพระพุทธรูปแปลกๆลอยน้ำได้แบบนี้
หลายคนอาจจะแบบอุ้ยมีปฏิหารอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม

ก็อย่างที่ย้ำเตือนนะครับคือเวลาเราเข้าไปที่วัดเนี่ยก็ถือว่าเข้าไปทำบุญนะเนาะ ใช่
จังหวัดอ่างทองวัดเยอะจริงแล้วก็หลายๆคนที่เข้าไปที่นั่น
เขาก็ถือโอกาสนะไปทำบุญเก้าวัดวันเดียว
ใช่เลยคุ้มมากค่ะเพื่อความสิริมงคลในชีวิตของเรานะ
หนึ่งที่ที่แนะนำกันไปแล้วกันนะคะ